นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรยอมรับนะคะว่าได้รับหนังสือคำสั่งทางปกครองให้ชดใช้เงินค่าเสียหายจากโครงการรับจำนำข้าว สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทเรียบร้อยแล้ว
โดยนางสาวยิ่งลักษณ์บอกว่าจะขอต่อสู้คดีในทุกช่องทางเพื่อขอความเป็นธรรมค่ะ
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดไต่สวนพยานฝ่ายจำเลยในคดีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวที่มีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นจำเลย
คณะกรรมการนโยบายและกำกับการบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลัง
และนายวรวิทย์จำปีรัฐอดีตผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ
นางสาวยิ่งลักษณ์บอกว่าได้รับเอกสารคำสั่งทางปกครองจากกระทรวงการคลัง
ที่เรียกชดเชยค่าเสียหายในโครงการรับจำนำข้าว
จำนวน สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทแล้วเมื่อสองวันที่ผ่านมา
โดยจะขอต่อสู้คดีตามกฎหมายในทุกช่องทางค่ะ
เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมพร้อมยืนยันความบริสุทธิ์
แต่จะรอยื่นอุทธรณ์ในช่วงเวลาที่เหมาะสมกว่านี้
ส่วนการใช้มาตรา สี่สิบสี่ คุ้มครองเจ้าหน้าที่ในการทำงาน
มองว่าไม่เป็นธรรมกับตัวเองหรือไม่
ยืนยันว่ากระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นก็ไม่เป็นธรรมอยู่แล้ว
หากใครเป็นอย่างตัวเองคงรู้ว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมแค่ไหน
ขณะที่บรรยากาศการเดินทางมารับฟังการไต่สวนของอดีตนายกรัฐมนตรี
ก็ยังคงมีอดีตสสอดีตรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
รวมถึงกลุ่มมวลชนเดินทางไปให้กำลังใจค่ะ
ทั้งหมดพร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดขาวดำ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของตำรวจนะคะ